ทุกวัย เหมือนจะขยัน แต่ก็ไม่ขยัน แค่เหมือน โอ้ โหเจ๊

โทรตามได้ตลอดปนเปื้อความสุขให้เจ๊ได้ตลอด อยู่เฉย

แล้วจะบอกผมเคยอู้งานไหมอู้งาน เจ๊ เจ๊ครับ

กันใช่ไหม โอ้ย

เมื่อกี้เอามาดูหลังอู๊ดโอ้ดีเลย

สองผ้าป่าไม่เอานะ

อะไรบอลพูดดีๆหน่อย

ทำไมไม่ใส่หมวกทำไม

เห็นบอกไปเลยดีกว่าไปทำอะไรที่เลยมีอะไรที่เลย

ไอ้มุกนี้ฉันเล่นไปถึง

เวลาทำงานเนี่ยเจ๊ก็อยู่เนี่ย

เมื่อกี้บอกอะไร go inter นี่ ไอตัวหลังเลยรังสิ Go inter
ก็หลงกันเนี่ย Google
แบบก็อ่านไม่ออกด้วย บอกเขาสิคุณอาคม เราจะไปไหน ครับผม
กัน เออไต้หวันเว้ย แม้แต่งตัวอย่างเงี้ยไปใต้ถุนก็หรูแล้ว
ไปใต้ถุนก็หรูแล้ว เจ๊เดี๋ยวตบปากเท่าอายุ
นานนะ ไปไต้หวัน นี่อย่าอิจฉานะ สอง แปดสิบกว่าแล้ว

ฉันได้ไปไต้หวันฟรีโว้ย เออ ไปไต้หวันฟรีอะ มาเดี๋ยวเจ๊กระซิบเขาไปไต้หวันฟรี

ไปไต้หวันเฮ้ย โชคดีอะ ยังไงอุ้ย ทำยังไงทำยังไงถึงได้ไปไต้หวันฟรีอะ เล่น
โรเบิร์ตคุณอาคม อยากไปด้วยจังเลยอะ โอ้โห ไม่ได้ แล้วพี่ไปรถไปรถอะไรไปรถสอนอเหรอ

เอา

เฮ้ยไปขึ้นที่ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ
ลงไต้หวันดิเจ๊ เออ เฮ้ย

จ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเอง

เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้า
ละหมื่นห้า เออ โอ้โห สองคนสามหมื่น ไม่มีที่พัก ที่พักพร้อม
พี่บอลต้องชื่นชมเลยอะน้าเบิร์ดกับน้าค่อม ดู สิ มีงัวปนเลยอะ ทำไม อะ
อิจฉา ไม่ได้ ไปไง เออ เจ๊ เจ๊ไม่ได้ไปไปอิจฉาเขา ยังไงเขาไปไต้หวันไปทำอะไรที่ไต้หวันนะครับ เอ้า
คนละหมื่นห้า ไปกินชานมเออที่ไต้หวันถูกต้อง คนละหมื่นห้า ค่าธรรมเนียมชานมแก้วละ ไม่ไม่ไม่ไม่กี่ตังค์เจ๊ ไอชานมมันแก้วอะไรวะเจ๊ ถูกต้อง ฮะ ก็
สามหมื่นเหรอ หรูๆเลย ชานมหรูๆร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ แต่ว่าไม่มีที่พักหรอก

ไม่ค้างไม่ค้าง กินชานมเสร็จก็คงกลับไปเลย ใช่

ห้า ใช่ เออแล้วทำไมอะ
อีเจ๊อันเนี้ย ไม่มีวัวปน ฮะ

โอ๊ยไปทำไมค่าธรรมเนียมหมื่นห้าบ้าบอ
นี่ชานมอร่อยนะประเทศไทยมีอยู่ร้านหนึ่งรสมาก

เนี่ยเขาดังเลยที่ไต้หวันต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น
แล้วไม่ต้องถ่อสังขารไปด้วยอะ
คือไม่ต้องเสียอะไรเลยเนี่ยไปซื้อปุ๊บกินได้เลยโอชยะ

จริงไม่ต้องเสียหมื่นห้าหมื่นห้านี่ได้กี่แก้ว

ไม่ผมยังไม่จ่ายแต่ว่าพี่ค่อมจ่ายไปแล้ว

กูไปไม่ได้กูลงเครื่องไม่ถูก

ชานมไอโอชยะเนี่ยกินที่บ้านเราได้เลยเหรอ?

ใช่สิเงินหมดไปแล้วนี่จ่ายค่าธรรมเนียม

แล้วชานมโอชยะมีหลากหลายเมนู
แล้วสามเมนูนี้เมนูไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าเครื่องดื่มจากโอชะยะสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์
มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ค่ะ

อะไรอะ ร้อนเหรอ โอ้โหนี่อะไรเมื่อกี้เห็นมีอะไรมีนี่ ร้อน ร้อนร้อนตรงนี้ร้อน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

ดีขึ้นเยอะเลย ไปทำหน้ามา เฮ้ย นุ้ย ถามจริง เออ ใช่ เฮ้ยพี่นั่งก่อน
เมตตามหานิยม เพราะว่าพี่เนี่ยนะ รู้เลย รู้เหรอ เพราะว่าพี่

สาลิกาลิ้นสองแฉกมีไหม

พี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลย

นี่ขนาดแต่งหน้าแล้วเนี่ย อ่า

ต่ำต่ำดำดำขาวขาว

คิดไหนอะก็ตอนนัดกันนะพี่ตีเขาต้องเล่นแล้วพี่บอกว่าตีออกก่อนเลย

ผมตั้งใจจะเล่นแบบนี้ แต่พี่ เบิร์ดบอกเอง

แล้วพี่มาโมโหเขาทำไมแล้วไปไหนมาเนี่ยทั้งวันของไม่อยู่ขายเนี่ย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

คนนี้เลยที่บอกเนี่ย แล้วพี่เบิร์ด เอาคนเดียวกัน ทำไมหรอ

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนทำกับข้าวน้องไปดูหนังอากับพี่ไหม เฮ้ย

โอ้โหใช้วะ เหรอ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดับแล้วดับแล้ว ดับแล้ว
ตุ๊กตาทองหน้าเป็นของมึงมาก กัน

พี่เบิร์ดกับพี่ตีอะเขาแอบชอบหนูอยู่

อยากให้พี่ๆสองคนเขาชิมกันดีกว่า เฮ้ย ชิมฝีมือเขาหน่อย
เผื่อเขาจะเลือกใครไปเป็นสามีสักคนหนึ่ง พี่อยากชิมน้องมัน
สูง ทำไม รู้สิ

เหมือนนั่งนี่ เอางี้

ชิมเลยละกัน

จะแกะยังไงจะมีเนื้อไก่เนื้อปลาเนี่ย

บ้างเป็นไงบ้าง

อืม นี่ ทำอะไรอะพี่

แอร์แอร์ใจดีมากเลยขอบคุณนะที่มาเลี้ยงโต๊ะจีนลิง
เออ
โต๊ะจีนคนจริง อ๋อโต๊ะจีนคนจีน

โอ้โห อะนี่คนนี้ชิม
พี่เปิดป้อนเลยอุ้ยอุ้ย ดึงดึงดึงดึง เหมือนให้อาหารหมาเลยอะ เหมือนกับป้อนอาหารป่า รีบพูดก็ผิดนะสิ อาหารป่า ค่อยๆ

ใส่ปากใส่ปาก
แย่ไปตรงนี้เดี๋ยวตัวลูกมันจะออกมาง่าย

คือว่า

แล้วมันคลุกเคล้า

เจ็ดเม็ดใช่ไหม เฮ้ย ยอดอะ ไม่รู้เลยเหรอ เป็นเครื่องแกงจากเมืองกาญจนบุรี พวกแกงป่าเงี้ยเครื่องถึงเนี่ย ไม่น่าสำอาง เออ นุ่ม

มึงลองอะ

อร่อยไหม วิจานนี้ก็ อร่อยมาก

ถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยใช่

เอาคำคมให้ผู้หญิงถูกใจสักคำหนึ่ง

แค่น้องมีความสุขและเขาไม่ทิ้งน้องไป

ยังไงเธอก็จะอยู่ในใจของพี่
ถึงแม้เธอจะไม่ใช่ธารารัฐ
ถึงจะได้น่ารักตอนเมา
เป็นไงไอ้ พูดอะไรอะ

เอาอุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างที่น้องต้องการ

ซื้อได้แต่ทีนี้เราต้องเลือกของถูกๆหน่อย

แล้วอุปกรณ์ก่อสร้างชนิดใดราคา

แต่กลับมาบอกว่ามีแฟนแล้ว

และนี่ก็คือคำถามของคุณฟลุ๊ก

จะมีอะไรให้คุณฟลุ๊กเรียงลำดับราคาบ้างนั้น

โปรดติดตามตอนต่อไป